ไปถึงช่วงนี้อยากจะมีอีกหนึ่งสถานที่ที่อยากจะแนะนำให้คุณผู้ชมไปท่องเที่ยวกันได้นะคะ

นี่คือบรรยากาศที่เกาะกลางบึงบัวใหญ่
อยู่ในอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมานะคะ
ที่นี่เป็นจุดเช็คอินแห่งใหม่เลยที่ทางเทศบาลเมืองบัวใหญ่
จัดเตรียมเอาไว้ในเนื้อที่ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบสามไร่
เพื่อให้ประชาชนกับนักท่องเที่ยวได้มาสัมผัสอากาศ
หนาวสายลมแล้วก็ธรรมชาติที่สวยงามแบบนี้
แล้วสำหรับเกาะกลางบึงบัวใหญ่เนี่ยนะก็จะมีลักษณะเป็นเกาะกลางน้ำ
มีต้นไม้ขนาดใหญ่รายล้อมอยู่แล้วก็เป็นแบบเกาะแบบอย่างนี้
สวยมากแล้วก็มีสาราที่พักมีลานกลางเต็นต์ด้วยนะ
มีเวทีกลางแจ้งแล้วก็ยังมีจุดถ่ายรูป
ให้บรรดานักท่องเที่ยวเนี่ยได้มาแวะพักดื่มดำกับบรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติอากาศก็ดีดีแบบนี้
ส่วนแนวคิดที่มาที่ไปของเกาะกลางบึงบัวใหญ่แห่งนี้ค่ะ
ทางเทศบาลเมืองบัวใหญ่เอง
เขาบอกว่าก่อนหน้านี้ปริมาณน้ำภายในบึงบัวใหญ่ลดลงเป็นอย่างมาก
แต่หลังจากพายุพัดผ่านประเทศไทยในช่วงฤดูฝน
ฝนเองเนี่ยที่นครราชศรีมาเองนี่ก็น้ำเยอะเหมือนกันนะ
ก็เลยทำให้บริเวณบึงบัวใหญ่มีปริมาณน้ำที่เพิ่มสูงขึ้น
แล้วก็มีการพัฒนาเกาะกลางบึงบัวใหญ่ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญอีกหนึ่งแห่ง
ของจังหวัดนครราชศรีมาเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว
แล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจภายในจังหวัดอีกทางหนึ่งด้วย

ฝากย้ำเตือนนิดนึงคุณผู้ชมหลายคนก็ฟังข่าวเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า

แต่สิ่งสำคัญกาดเราอย่าตกนะ
คุณสวมใส่หน้ากากอนามัยคุณล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์พกไป
ยังทำตัวเหมือนที่เราทำกันในก่อนหน้านี้

คุณสามารถไปท่องเที่ยวได้แบบสบายใจแล้ว
อย่าประมาทแล้วก็ไม่ต้องวิตกกังวลเกินไป

ยังคงดำรงชีวิตอยู่ได้เพียงแค่เพิ่มความระมัดระวังนั่นเองนะคะ